ฟอร์มของนักเตะทีมชาติไทยที่ไปเล่นอยู่ที่เจลีกของญี่ปุ่น

จังหวะสำคัญของเจ้าอุ้มธีรทร
นะครับใส่ลูกนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ถูกตัดลงในโซเชียลมีเดียแล้วก็แชร์กันเยอะมากที่สุดเลยครับ
นัดที่สิบห้าของเจลีกเติมขึ้นมาครับหน้าเขตโทษแล้วก็ซัดเข้าไปนะครับ
นาทีสามสิบเก้าเจ้าตัวนี่สะใจมากครับคือต้องการประตูในการปลดล็อก
แล้วก็ยิงในช่วงสำคัญก่อนที่จะกลับมารับใช้ทีมชาติไทยเล่นในบอลโลกรอบคัดเลือก
ดูหลายหลายมุมนะครับตัดมาให้ โอ้เท้าซ้ายข้างขนาดยิงนี่บอลฮุกลงครับ
ประตูเนี่ยยืนนิ่งเลย มุมนี้ยิ่งชัดเจนครับ โอ้บอลไซด์ขยับผิดทางครับ
ก็ทำให้ โยโกมาเอฟรินอสขึ้นนำในจังหวะนี้ หนึ่งศูนย์ นะครับ
แล้วก็จบเกมด้วยการชนะ สามต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบห้า คะแนนรั้งอันดับสามของตาราง
กับทีมวิสโซโกเบก็ส่งผลให้แบ็คซ้ายทีมชาติไทยนั้นทำไปแล้วหนึ่งประตู
กับอีกหกแอสซิสในการค้าแข้งที่ญี่ปุ่นรวมทุกรายการกับสองสโมสรนะครับ
กับวิโซโกเบในสี่แอสซิสต์แล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสหนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์ครับ
ส่วนชนาธิปสงกระสินก็ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรบุกไปเยือนวิสโซโกเบทีมเก่าของธีราทรซึ่งโกเบครับขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นาที สี่สิบสาม จากทางจุนยะทานากะ
จากนาที สี่สิบห้า เจครับได้จังหวะยิงจ่อแรกไปติดบล็อก แล้วก็เจโบทรอยครับซ้ำดาบสองไปติดเซฟก่อนที่มูซาชิซูซูกิจะหม่งดาบสุดท้าย
ซัปโปโรตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งในช่วงครึ่งหลังนาทีห้าสิบสองครับ เจโบได้โขกจ่อๆก่อนจะถูกเคลียร์ออกมา
แต่ว่าผู้ตัดสินให้จังหวะนี้เป็นประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ของซัปโปโรครับแม้ว่าผู้เล่นของโกเบจะประท้วงว่า
โบทรอยนั้นกางศอกใส่โทมัสแฟร์มาเล่นและบอลเนี่ยก็โดนแขนก่อนจะเข้าประตูด้วยแต่ไม่เป็นผลครับ
จากนั้นเกมสนุกเจ้าถิ่นตามตีเสมอ สองสอง จากยุนยะธนากะคนเดิมครับนาที หกสิบส
และจากลูกเตะมุมนาที หกสิบเจ็ด ฮิโรกิ มิยาซาวะโหม่งมุมแคบเข้าไปครับเป็นประตูชัยให้กับคอนซาโดเร่
บุกมาชนะ สามต่อสอง เก็บเพิ่มเป็น สามสิบเก้า คะแนนก็รั้งที่หก ส่วนธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
ก็ลงตัวจริง แปดสิบหก นาทีครับให้กับโออิตะทินิตะบุกไปเสมอกับมัตสึโมโตะยามากะ ศูนย์
ก่อนจะตามมาสมทบกับทีมชาติไทยพร้อมกับชนะทิพย์แล้วก็ธีรทรวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนทีมชาติเวียดนามครับประกาศรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบสี่ คนนะครับ
ชุดแรกเนี่ยเรียกมา ยี่สิบเจ็ด คนที่จะมาถึงไทยในวันนี้นะครับในเวลา สิบโมงห้าสิบ โดยดาวดังอยู่กันครบนะครับ
ทั้งด่างวันเลินนะครับประตูของทางเมืองทองดอนวันเห่าครับ
แบ็คซ้ายว่าที่สมาชิกใหม่ของฮิเรนวีนทีมในหลีกสูงสุดของเนเทอร์แลนด์
แล้วก็มีเหงียนกวงไฮครับมิดฟิลตัวรุกของฮานอยเอฟซีรวมถึงเหงียนกงเฟืองครับ
กองหน้าจากแซงทรีดองทีมในหลีกสูงสุดของเบลเยี่ยม
เวียดนามเนี่ยจะเก็บตัวฝึกซ้อมที่สนามของเมืองทองยูเนเต็ดก่อนตัดชื่ออีกหนึ่งคนในวันที่สี่กันยายนครับ
ไทยจะเล่นกับเวียดนามที่สนามมธรรมศาสตร์รังสิต
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยิงสดวันพฤหัสบดีที่ ห้า กันยายนนี้นะครับ
ยิงสดกันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ